ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่เกาะเต่านะคะ
เกาะเต่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องขยะ
มีปัญหาเรื่องขยะล้นเกาะเลยเป็นภูเขาเลย
ใช้คำว่าภูเขาขยะนะคะห้าสิบล้านตันนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากนี้ใครที่ไปเที่ยวเกาะเต่านะคะ
ร่วมมือ เริ่มต้นจากการคัดแยกขยะ ใช่ครับ

ใช่ค่ะกิจกรรมนี้ทำขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์นะคะ
โดยเฉพาะพันธุ์ของหอยมือเสือนะคะ
ซึ่งทางการค่ะได้ร่วมกับประชาชน
ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นปล่อยจำนวน เก้าสิบเก้า ตัวคืนสู่ธรรมชาติ
หอยมือเสือเขาก็จะตัวค่อนข้างใหญ่ นะคะ ใช่ค่ะ ตัวใหญ่ มากฮะ
นายอวยชัยอินนาคผู้ว่าราชการจังหวัด
พร้อมด้วยนายสมชายสุมนัสขจรกุลรองอธิบดีกรมเจ้าท่า
พลเรือตรีมโนธรรมวังแก้ว รองผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่สอง
รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนนะคะ
รวมทั้งประชาชนในบนบนเกาะเต่า
เล็งเห็นถึงปัญหาการขาดแคลนหอยมือเสือนะคะ
ก็ได้จัดโครงการพลังรักเกาะเต่า
ด้วยการปล่อยหอยมือเสือ เก้าสิบเก้า ตัวโดยรอบเกาะนะคะ
เพื่อที่จะอนุรักษ์ฟื้นฟูธรรมชาติ
เพิ่มปริมาณหอยมือเสือที่ตอนนี้
กำลังจะสูญพันธุ์ให้กลับคืนสู่ท้องทะเลไทย
และเพื่อสร้างให้เป็นแหล่งศึกษาทรัพยากรทางทะเล
พร้อมกันนี้นะคะยังเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์
ปลูกฝังจิตสำนึกอนุรักษ์สัตว์น้ำ
และธรรมชาติทางทะเลให้คงสมบูรณ์งดงามต่อไป
ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวของเกาะเต่านะคะ

ได้รับความอนุเคราะห์จากส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
นำมาจากกรมประมงเพาะเลี้ยงไว้ก่อนหน้านี้นะคะ
แล้วนำมาอนุบาลอีกสองปีจึงสามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ค่ะ ครับ